กลับมาค่ะถามไวตอบไวในช่วงสิบห้าคำถามกับชายในฝันของเรา
พิษมั่นใจมากเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ย

อุ้ยแม่ขอมาขนาดนี้กาวจัดให้แน่นอนคุณผู้ชม
นี้เนี่ยนะแมนลุคแบดบอยนิด
บึกบึนรักเดียวใจเดียวโรแมนติก
แถมยังเป็นมีความเป็นพ่อบ้านที่น่ารักสูงมากอะ
ตายแล้วมีความเป็นพ่อบ้านรักเดียวใจเดียว
โอ๊ยโรแมนติกโอ๊ยแป๊บนึง
มันเป็นคุณสมบัติที่คิดไม่ออกเลยอะว่าเป็นใคร

อยากได้มากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
หนุ่มหล่อคนนี้นี่นะเขามักจะได้รับบทเป็นตัวร้าย

พูดเลยว่าเขาชอบได้รับบทคนร้ายเป็นมาเฟียบ้างแหละ

ไปพลิกอีกด้านหนึ่งของเขาเลย

สูงขาว
พี่เอ็มไปเจอกับสิบห้าคำถามของเราเลยค่ะ

คุณมีนักแสดงคนไหนเป็นไอดอล
มีถ้าเป็นแบบนักแสดงฝรั่งอะไรอย่างนี้

คุณมีความเป็นแบดบอยระดับไหน

ก็สักกลางครับกลาง
สัก ห้าหกแล้วกันแถวนั้น
จงสารภาพผิดกับภรรยาหนึ่งข้อ

ถึงเวลาจะแบบรถติดอะไรอย่างนี้ฮะ
ชอบแบบว่าอารมณ์เสียใส่เขาโดยไม่รู้ตัว
คุณชอบทานข้าวที่ร้านหรือทานที่บ้าน
ชอบไปซื้ออาหารจากร้านที่เราชอบแล้ว

ดของคุณคือเรื่องอะไร เรื่องที่ดูบ่อยที่สุดก็แล้วกัน The Holiday ครับ คุณเรียกแฟนว่าอะไร
ตอนนี้เรียกแฟนว่าหมามีครับ
เรียกแฟนว่าหมามีเพราะว่าจะได้เหมือนกับลูก
เวลาลูกเรียกหมามีก็เหมือนมามีไปอย่างนี้
อวัยวะของตัวเองที่ชอบที่สุดคือส่วนไหน?

เพราะว่าเราเราชอบมอง
รู้สึกว่าถ้าเรามองเห็นไม่ชัดหรือมองไม่เห็น
มันคงจะเป็นความทรมานมาก
ก็เลยรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด

หากต้องทำศัลยกรรมหนึ่งจุดบนใบหน้า
คุณจะเลือกทำส่วนไหน

คุณทำอะไรก่อนนอน

ก็นั่งก่อนแล้วก็ค่อยทิ้งตัวลงไปนอน
ใช่ไหมนี่ใช่คำตอบหรือเปล่า
เวลามองผู้หญิงคุณชอบมองส่วนไหน?
มองใบหน้าก่อนแล้วค่อยมองรูปร่างอะไรอย่างนี้
ละครเรื่องต่อไปคุณอยากรับบทไหนมากที่สุด
อยากรับบทไหนมากที่สุดคือตอนนี้มันมาสายร้ายนะครับ
ก็อาจจะอยากได้แบบร้ายแบบตลกหน่อย
ที่แบบไม่ได้ดูดุร้ายเกินไปอะไรอย่างนี้
อืม ถ้าไม่เล่นละครคุณจะทำอาชีพอะไร
จริงตอนช่วงเริ่มเข้าวงการ
ก็มีการพยายามที่จะไปสอบเป็นนักบินอะไรอย่างนี้ฮะ

วิธีขอเบอร์สาวๆแบบเอ็มอภินันท์เป็นยังไง
เข้าไปขอเลยครับขอตรงเลยก็
ถ้าเขาปฏิเสธก็จบก็ไม่มีอะไรไม่มีปัญหา
สายล่าสุดที่คุณโทรหาคือใคร

ชวนคุณผู้ชมดูรายการแม่บ้านประจันบาน
ก็ดูแม่บ้านประจันบานกันเยอะเลยนะครับ
รายการแบบว่าฮามากขำแบบว่าพูด
แล้วพิธีกรสามคนนี้แซ่บทุกคนนะครับ
สนุกดีครับดูกันให้เยอะนะครับ

ตกหลุมรักเลยอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าแบบว่าแยกถุงแยกน้ำ

ต้องกลับไปบ้านของเขาสิแม่ แม่หิวมากอะ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว

วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ
ถึงเวลาจะหมดเนี่ยนะแต่ว่าต้องห้ามพลาดเลยนะ

แจกอะไรอภิชอบเอาไปฝากแม่ได้ไหม
ได้เป็น gift voucher นะคะจากคุณตู่
ใช่มาแจกให้ไปเรียนแต่งหน้าปรับโงเห้งกันเลย
กี่ชุด รางวัล สิบรางวัลสิบรางวัลแน่ โอ้ยสิบรางวัล
เล่นเกมเลยนะที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานนะคะคุณผู้ชม
Standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โอ้ยาว
โอเควันนี้เราลาไปก่อนเนอะ สามคนลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Gift voucher แทนรางวัล โอ้ยอยาก อยาก เดี๋ยวแม่ล็อกเอาไว้นะ แล้วเอาพี่ จริงๆต้องอยากได้ อยากได้มาก โอเค
ไม่ต้อง ไม่ต้องขนาดนั้นบอก

เมื่อกี้จะตบอยู่ไม่ได้ให้เหรอแม่ ไม่